ตำรวจพิจิตรปิดคดีที่นายคูเซเป้ชาวอิตาลีถูกฆ่าเผานั่งยางนะคะ

ตอนแรกให้การขัดกันอยู่ให้การภาคเศษ

นายอโมรียอมรับว่าตัวเองเป็นคนฆ่านายคูเซเป้
แล้วนางสาวรุจิราเป็นคนช่วยในการอุ้มศพ
ขึ้นรถแล้วก็นำไปเผานั่งยาง
ตำรวจให้ข้อมูลว่านายอาโมรีชาวฝรั่งเศสที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาเคยเป็นทหารหน่วยสไนเปอร์ของฝรั่งเศสนะคะ
เขาเนี่ยเป็นทหารหน่วยสไนเปอร์มาห้าปี
ทักษะการต่อสู้เนี่ยโอ้โหมีเยอะเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยเสถียรมณีจากผู้กำกับการสถานี
ตำรวจภูทรบึงนารางจังหวัดพิจิตรบอกว่า
ตำรวจหลังจากรวบตัวนางสาวรุจิราเอี่ยมละมัยอายุ สามสิบเจ็ด ปี
และนายอาโมรีริโก้วัย สามสิบสี่ ปีชาวฝรั่งเศส
สองคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าเผานั่งยางนายคูเซเป้สเตฟานีชาวอิตาลี
จับทั้งสองคนนี้ได้ที่สวนลำไยที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
นายอโมรีเนี่ยจับได้ตั้งแต่ช่วงค่ำ ยี่สิบแปด มกราคมนะคะ
พอช่วงสายวันถัดมา ยี่สิบเก้า มกราคมก็จับนางสาวรุจิราได้
เธอก็ปีนหลบไปบนต้นลำไยที่เราเล่าข่าวไปเมื่อวาน
พนักงานสอบสวนก็นำตัวทั้งสองคนไปสอบปากคำนะคะ
นางสาวรุจิราเนี่ยโอ้โหสอบละเอียดเลยสอบจนถึงห้าทุ่มอะค่ะ
สอบตอนแรกก็ยังให้การขัดกันอยู่เขาก็แยกกันแยกตัวไปคุมขัง
นายอโมรีเนี่ยถูกขังที่สถานีตำรวจภูทรบึงนาราง
นางสาวรุจิราไปขังไว้ที่สถานีตำรวจโพทะเลห่างกันที่สามสิบกิโลเลยนะ

พันธุ์ตำรวจเอกชัยเสถียรบอกว่า
รุจิรารับสารภาพว่าร่วมกับนายอโมรี
นายอโมรีเนี่ยเป็นคนฆ่าตัวเธอเนี่ยช่วยแบกศพขึ้นรถ
แล้วก็เอาไปเผานั่งยางทำลายหลักฐาน

ช่วงเที่ยงวันนี้อาโมรีก็เปิดปากสารภาพเหมือนกัน
รุจิราก็ช่วยเนี่ยก็เลยสอดคล้องกันจากตอนแรกมันขัดกันอยู่มันภาคเศษอยู่
สุดท้ายเค้นไปเค้นมาก็ให้การสอดคล้องกันแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกบอกแค่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นบอดี้การ์ดของรุจิลา

ใช่ค่ะเรียบร้อยก็ถือว่าปิดคดีได้
พอรับสารภาพแบบนี้ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดแรกเนี่ยพาทั้งสองคนไปที่จุดที่เอา

มีน้ำมันเบนซินซื้อจากตู้หยอดเหรียญนะคะ
เอามาเป็นเชื้อเพลิงในการเผานั่งยางประตูนี้
แล้วก็นำตัวไปที่บริเวณถนนลูกรังใกล้คลองหนองหมีหมู่หกตำบลแหลมรัง
ตรงนี้เนี่ย รุจิราเป็นคนขับรถพานายอโมรีและผู้ตายไปตกลงเจรจากัน
ก่อนจะเปิดประตูรถออกไปแล้วก็ทะเลาะกัน
นายอโมรีก็เลยใช้มีดอิโต้ฟันคอนายคูเซเป้เสียชีวิตตรงจุดนี้ค่ะ
จากนั้นเนี่ยนายอโมรีกับนางสาวรุจิราก็ช่วยกันยกศพนายคูเซเป้ไปใส่ท้ายกระโปรงรถ
รถโตโยต้าสีเทาทะเบียนกไก่คควายหนึ่งสามสี่เจ็ดสมุทรสงคราม
หลังจากนั้นก็เอาไปเผานั่งยางเพื่อทำลายหลักฐาน
แล้วก็หลบหนีกันไปไปซ่อนตัวอยู่ที่จังหวัดตาก
พันธุ์ตำรวจเอกชัยเสถียรมณีจากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบึงนารางบอกว่า
ทำแผนครั้งนี้ใช้กำลังตำรวจกว่าสามสิบนาย
เพื่อดูแลความปลอดภัยเพราะคนไปดูกันเยอะมากคุณภาคภูมิ
คนตะโกนด่ากันเต็มเลยอะค่ะ คดีมันสะเทือนขวัญอะ ครับ
เป็นคดีอุกชะกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะสาเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
เนี่ยค่ะผู้ต้องหาอ้างว่าตัวนายคูเซเป้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ทำร้ายร่างกายนางสาวรุจิราเป็นประจำก็เลยเหมือนกับโมโห
เหมือนกับเป็นแฟนรุจิราทั้งคู่อะเนี่ยก็โมโหครูเซเป้ทำร้ายนางสาวรุจิรา
ก็เลยก่อเหตุนี้นะคะหลังจากนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ทำแผนเสร็จเรียบร้อยตำรวจก็นำตัวนายอาโมรีไปฝากขังเรือนจำจังหวัดพิจิตรค่ะ
นางสาวรุจิราก็สอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ฝากขังที่เรือนจำต่อไปหลังจากนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าเมื่อหกปีก่อนนายคูเซเป้ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็คบหาอยู่กินกับนางสาวรุจิราที่พัทยาสักประมาณสี่ปีได้
หลังจากนั้นเนี่ยคูเซเป้ก็กลับอิตาลีไป ต่อมานางสาวรุจิราก็เลยไปคบกับนายอาโมรี
ชาวฝรั่งเศสผู้ต้องหาเนี่ยนะคะแต่ก็ยังติดต่อกับครูเซเป้อยู่นะ
เพื่อส่งเงินมาให้ แต่ไม่นานนะคะคูเซเป้กลับมาเมืองไทยอีกครั้ง
เนี่ยก็กลับมาอยู่กินกับนางสาวรุจิราแต่นางสาวรุจิราก็ไปคบกับเนี่ย
อโมรีไปแล้วไงก็เหมือนกับมีแฟนสองคนนะคะ ครับ
มกราคมครูเซเป้ก็นัดคุยกันกับนายอังโมรีกับนางสาวรุจิรา
ตกลงกันเรื่องส่วนตัวว่าตกลงมันจะยังไงกันแน่เนี่ยคบกันสามคนแบบนี้มันไม่ได้
ก็เลยมีการเสนอให้อโมรีเลิกคบกับนางสาวรุจิราครูเซเป้บอกให้แสนนึง
กันได้ไหมอาโมรีบอกไม่เอาเงินไม่ยอมทะเลาะกัน
อาโมรีก็เลยคว้ามีดมาฟันคอคูเซเป้ตาย เอาศพไปเผานั่งยางทำลายหลักฐานเนี่ยค่ะ